เราก็ต้องติดตามเรื่องการเมืองกันอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าที่สภาเขามีการประชุมในการพิจารณา
ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้า

อืมใช่ค่ะ

คือทางฝ่ายค้านเขาก็ยังโจมตีอยู่เหมือนเดิม
เขาก็บอกว่าร่างนี้ไม่มีประสิทธิภาพ
แล้วก็ขอให้รัฐบาลกลับไปร่างมาใหม่
เพื่อที่จะได้แก้ปัญหาได้จริง
ค่อยไล่เรียงกันไปนี่เป็นบรรยากาศของเมื่อวานวันที่สองเนี่ยนะคะ
นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ก็ให้เหตุผลที่จะลงมติไม่รับร่าง
พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายฉบับนี้
บอกว่ายังมีหลายจุดที่มันไม่เหมาะสม

งบประมาณในส่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ขอไป
ไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายได้
ละเลยให้มีบ่อนคาซิโนใจกลางเมืองย่านศรีลม
ทีนี้นายกค่ะลุกขึ้นชี้แจง
แล้วก็รับปากบอกว่าจะตรวจสอบเรื่องบ่อนเนี่ย

ฐานแต่ก็พูดออกมาแบบนี้ทำนองเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีหลักฐานไปหามาเลยนะว่าใครเรียกเงินหรือใครต่างๆอันนี้ผมก็ยืนยัน
เป็นเรื่องที่ร้องในสภาแต่มันมีความคืบหน้า
เข้าไปตรวจสอบพื้นที่แล้วก็ยืนยันว่า
ไม่มีการเปิดบ่อนกาซิโนในพื้นที่ศรีลมนะฮะ
ตามที่มีข้อมูลออกมาจากนายยุทธพงศ์นะครับ
งั้นต้องรอดูแล้วล่ะว่าหลักฐานมีไม่มีนะคะ
ส่วนช่วงดึกการอภิปรายก็เริ่มเข้มข้นขึ้นค่ะ

สสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่
เอ็ม สองจุดห้า ตรงนี้แหละที่ทำให้นายกเดือดนะฮะ
เขาบอกว่ารัฐบาลแก้ไขผิดพลาด

จนสร้างผลกระทบต่อการแก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วย
นายกรัฐมนตรีก็เลยลุกมาชี้แจงอีกครั้ง
ยืนยันว่ารัฐบาลให้ความสำคัญนะ

และมีแผนแม่บทในการบริหารจัดการ
ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือระยะยาว
และสั่งการต้องรายงานความคืบหน้าทุกวันด้วยค่ะ
ฟังเสียงนายกชี้แจงประเด็นนี้หน่อยค่ะ
ผมก็ไม่สบายใจตรงที่ท่านพูดว่ารัฐบาลไม่รู้อะไรเลย
อย่าลืมนะครับผมอาบน้ำมาก่อนท่าน
อันที่หนึ่งผมมีประสบการณ์มากพอสมควร

อย่าพูดในลักษณะที่ว่าไอ้นั่นก็ไม่ใช่ไอ้นี่ก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่มี

ไอ้ที่นั่งกันอยู่เนี่ย ไม่มีสติปัญญากันเลย

ผมไม่เคยว่าท่านเลยนะแต่ท่านว่าพวกผมตลอดเวลา
ผมสังเกตหลายทีแล้วเวลาชี้แจงอะไรขึ้นมา
ต้องเรียกคนมาดูมามาฟังในโทรศัพท์
หรือใน เฟซบุ๊กเนี่ย
มันใช่ไหมครับผมว่ามันไม่ใช่นะ
วันนี้เราต้องมาแก้ปัญหาร่วมกันในห้องนี้

ท่านเกลียดประเทศของตัวเองไม่ได้
ท่านพูดอะไรต่างก็ตามมันออกไปข้างนอก

ค่ะ ยังยังไม่ถึงไม่ถึงจุดเดือดมาก
แต่ว่าแต่ละคำก็เจ็บแรงเหมือนกันนะคะ
ทีนี้คุณหมอชลนานศรีแก้วสสน่านพักเพื่อไทยค่ะ
ก็มีการสรุปภาพรวมการอภิปรายของฝ่ายค้าน
บอกว่าฝ่ายค้านอภิปรายเต็มที่
ข้อเสนอแนะเพื่อให้รัฐบาลพิจารณา

แต่ทีนี้ปัญหาที่สำคัญที่สุดเนี่ย

มันไม่ตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาของประเทศ
รัฐธรรมนูลแล้วก็ตรวจสอบได้ยาก

ยังไงวันนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ ยังต้องจับตาการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครับ

แล้วก็จะมีการลงมติรับไม่รับร่างพระราชบัญญัติ

แต่ดิฉันดู เฟซบุ๊ก ของ ประธานวิปฝ่ายค้านคุณสุ ทินคลังแสงครับอ่าฮะ ครับ
คือเขาโพสต์เอาไว้แล้วก็บอกว่าแจ้งเพื่อทราบครับ
คลังแสงจะระเบิดกลางสภา
เวลาประมาณห้าโมงถึงสองทุ่มของวันที่
สิบเก้าคาดบาดเจ็บระนาวครับ วันนี้นะ
แต่ก็ต้องดูนะว่าจะให้ผ่านร่างในวาระหนึ่งนี้ไปก่อนหรือเปล่านะฮะ
ต้องรอติดตามการเมืองก็เข้มข้นช่วงนี้